ได้ยินเสียงระเบิด เสียงเสียงถังน้ำมันระเบิดอะไรเงี้ย ครับก็เลยพา

มาพบมี ผู้เสีย
ที่จังหวัดนครราช

ไปดับไฟพอดับไฟ

เป็นรถกระบะถูกไหม้เสียหาย
ทั้งหมดเลยแต่ที่น่าตกใจกว่า
นั้นพอเจ้าหน้าที่เข้าไปดูใกล้ๆที่
คนขับมีศพค่ะแล้ว
ไหม้เป็นตอตะโกคือลักษ

มันเกิดจากการที่ไฟมันลาม

เสียชีวิตหรืออย่างไร

ลางค่ะ ได้รับแจ้งเหตุจากกู้ภัย

เนี่ยนะคะแล้วไปเจอรถกระบะคันนี้

นะคะตอนนี้ไม่เป็นตอตะโกจาก

ทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านจุดไฟ
ผาป่าบริเวณใกล้เคียง
กับจุดที่ไปพบรถกระบะซึ่ง
มันจอดอยู่เปลวไฟมันลุกล้ำ

ญ่โตก่อนจะไปพบรถกระบะ

นะมาตรวจสอบเพิ่มเติม
แล้วก็มาเจอศพอยู่ข้างใน
คำถามคือผู้ตายเนี่ย
ตายจากการถูกไฟป่า
มันลามขึ้นมาไหม้หรือเกิดจาก
อะไรตำรวจให้คำตอบ

เนี่ย ผู้เสียชีวิตน่าจะ

ควันฆ่าตัวตายอยู่ในรถเพราะอะไร

ตำรวจเข้าไปค้นในรถบริเว
ด้านข้างที่นั่งคนขับ พบเตา
วางอยู่ที่วังเท้า

ไหม้ทั้งรถไหม้ทั้งคนทีนี้ตำรวจตรวจสอบย้อน

เนี่ยนะคะตรวจสอบทะเบียนรถทราบชื่อ
ผู้ครอบครองนายโสภาธรรม
กินดีอายุห้าสิบหกปีเป็นชาวอำเภอ
ระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะแต่

เพราะศพเนี่ยดำเป็นต่อตะโกเลยแต่